ส่วนเหตุการณ์นี้ที่สมุทรปราการก็อันตรายเหมือนกันครับ
บริเวณท่าน้ำริมตลิ่งนะครับยื่นลงไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา

ก่อนหน้านี้บริเวณจุดตรงนี้นะครับมีคนตกลงไปที่แม่น้ำ
แล้วมีคนเจ็บมีคนตาย
ล่าสุดมีคนตกลงไปอีกแล้วบริเวณจุดเดิมเลย
ชาวบ้านลือกันว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
ต้องการตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
คนที่ตกรอบนี้เป็นคุณลุงอายุหกสิบกว่าครับ
จุดเกิดเหตุเป็นท่าเทียบแพร่ขนานยนต์เก่า

อยู่หน้าสพพระประแดงที่สมุทรปราการ

ก่อนหน้านี้บริเวณจุดดังกล่าวเนี่ยมีนักเรียนจมน้ำสองครั้ง
ไปสำรวจล่าสุดบริเวณตรงจุดนี้ฮะ
เขาเอาไปวางเรียงกันเอาไว้
มีชาวบ้านก็มากราบไหว้ตามความเชื่อ

ปรากฏว่าวันนี้เมื่อตอนช่วงเช้าเนี่ยฮะ
เกิดเหตุอีกแล้วคุณขวัญคุณผู้ชม
มีคุณลุงอายุหกสิบกว่าครับ

จุดที่เคยมีคนจมน้ำแล้วมีคนตาย
ล่าสุดลุงวิเชียนอายุหกสิบสองปีครับ

โชคดีว่าช่วยได้ทันนะรอดตายนะฮะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนเพื่อเช็คอาการอย่างละเอียด
เท่าที่ถามเบื้องต้นลุงเล่าให้ฟัง
เมื่อเช้ามีอาการเหมือนท้องเสียหน้ามืด
รู้สึกมันอึดอัดตัวเอง
ก็เลยอยากจะลงไปล้างหน้าล้างตา
จะไปวักน้ำขึ้นมาเพื่อล้างมือ
ให้มันรู้สึกว่าเออให้มันสดชื่นหน่อย
เดินลงไปที่บริเวณริมตลิ่งครับ
แล้วลื่นบวกกับวูบด้วย
มีตะไคร่น้ำครับก็เลยพัดตกลงไปจมน้ำ
จังหวะนั้นดำผุดดำไหว้แล้วน้ำก็ค่อยซัดออกไปจากฝั่ง

โชคดีว่ามีคนเห็นและช่วยได้ทัน
พาตัวขึ้นฝั่งส่งไปโรงพยาบาล
อาการปลอดภัยแล้วนะครับคนเห็นเหตุการณ์ครับ
ในอูเป็นชาวเมียนมาบอกว่าเขาเห็นกับตาเลยเห็นจะๆว่าคุณลุงลื่นตกน้ำไปเลย แล้วก็เลยตะโกนให้คนที่อยู่บนโป๊ะเรือเนี่ยรีบไปช่วยหน่อยเพราะว่าตัวของในอูเนี่ยอยู่ไกล

อีกหนึ่งคนครับในป้อม
ป้อมเป็นพนักงานประจำแพร่ขนานยนต์
บอกว่าตอนนั้นอยู่บนแพร่ขนานยนต์

บริเวณท่าเทียบเรือนั่นแหละฮะ
เห็นคุณลุงเนี่ยลอยคออยู่ที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็เลยคว้าห่วงยางชูชีพนี่ครับ

คว้าห่วงยางชูชีพแล้วโดดลงไปเลย
ไปช่วยคุณลุงวิเชียนที่จมน้ำไปก่อนหน้านั้นขึ้นมาได้

คราวนี้เป็นคนขับเรือแพร่ขนานยนต์ชื่อว่าคุณสนทยา
คาดว่าสงสัยลุงเขาคงลื่นนั่นแหละ
ซึ่งลุงก็ยอมรับว่าลื่นจริงแล้ววูบด้วย

โชคดีว่าช่วยได้ทันนะลองฟังฮะ
เขาเดินลงไปแล้วก็ลื่นตกน้ำลงไป

ก็คือลงลงมาเองแล้วก็ลื่นเอง
แล้วเขาเมาไหมพี่หรือว่ายังไงอาการเขา

ตำรวจสภพระประแดงก็นำป้ายและแผงเหล็ก

เพื่อไม่ให้ชาวบ้านลงไปบริเวณริมตลิ่งท่าน้ำตรงนี้อีก

ห้ามนั่งห้ามผ่านห้ามเดินลงไป
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
เพราะถ้าช่วยไม่ทันจะกลายเป็นโศกนาฏกรรมซ้ำอีกนะฮะ
คือถ้าความเชื่อของชาวบ้านจะเชื่อกันว่าจะเป็นอาถรรพ์หรือเป็นอะไร
แต่เอาจริงถ้าหลักวิทยาศาสตร์ลองไปดูพื้นตรงนั้นเนี่ย
มันโดนน้ำทุกวันทุกวันนะคุณคิงมันเป็นตะไคร่มันลื่น
ฝากในพื้นที่ช่วยแก้ไขเพิ่มเติมด้วยนะครับ